ชาวบ้านเขาออกมาทำสร้างลวดลายผ้าจากภูมิปัญญาท้องถิ่น
แล้วคุณรู้ไหมรายได้ต่อเดือนเดือนละกว่าสองแสนบาท

สวยแล้วสร้างรายได้เท่าไหร่นะ
เดือนละกว่าสองแสนคุณว้าว
ยอดอะนี่คือฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนเลยนะคะ
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผ้าเครื่องแต่งกายมุสลิม
หมู่สองตำบลควนสตออำเภอควนโดนจังหวัดสตูนนะคะ
คือเป็นกลุ่มที่สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ด้วยการทำผ้าบาติกพิมพ์ลายคุณ
สำหรับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มดาหลาปาเต๊ะเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ต่อยอดผลิตภัณฑ์เรื่อยๆเลยนะ
โดยเฉพาะการที่นำสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาเป็นอัตลักษณ์นะคะ
มาสร้างสรรค์เป็นลายผ้าให้เกิดความสวยงามแบบที่เห็นอย่างนี้ค่ะ
มีหลายลายเลยซึ่งเป็นดอกไม้ประจำพื้นถิ่นที่อำเภอควนโดนด้วย สวยนะสวยมากเนาะใช่ไหมคุณผู้ชมดูนะสวยมาก
พอเพิ่มลวดลายลงไปมันทำให้ผ้าธรรมดาผืนหนึ่ง
มันดูมีมูลค่า เพิ่มมูลค่า ครับ
กับสินค้าได้เลยหนึ่งผืนขายอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะบอกว่าไม่แพงเพราะว่าเป็นงานฝีมือคุณดูเห็นไหม

และถ้าเกิดคุณเอามาตัดเย็บเป็นชุด
เสื้อผ้าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเป็นชุดอย่างนี้
ถ้าตัดให้เขาตัดอะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ที่ชุดละ สองพันห้าร้อย บาท

ต้องบอกว่าสวยและคุ้มค่านะคุณเนาะ
ไปคุยกับประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผ้าเครื่องแต่งกายมุสลิม
ดาราปาเต๊ะหน่อยนะคะคุณรอเบี้ยหมันเซ็นนะคะ
เขาบอกว่าทางกลุ่มมีสมาชิกที่ทำงานจริงเพียงแค่สิบเอ็ดคนเท่านั้นคุณ
แต่ละวันสามารถผลิตผ้าบาติกพิมพ์ลายได้สูงสุด เจ็ดถึงแปด ชิ้นนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่ามันยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
เฮ้ย งานล้นมือ
ล้นมือเพราะว่าคนทำน้อยนะคะแต่ว่าออเดอร์เยอะนะคะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าตกเฉลี่ยต่อเดือนรายได้อย่างที่บอกเดือนละกว่าสองแสนบาทนะคะ

ใช่คุณรอเบียบอกว่าสิ่งที่ภาคภูมิใจก็คือการ
นำภูมิปัญญาท้องถิ่นของบรรพบุรุษมาต่อยอดมาสร้างงานสร้างอาชีพให้ลูกหลาน
คนที่อยู่ในพื้นที่จะต้องไม่ได้ไปทำงานต่างถิ่น
หรือว่าคนเท่าคนแก่คนที่มีเวลาว่าง
จะได้มาใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เป็นประโยชน์และสร้างอาชีพ
และก็สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนได้ด้วย
ไอเดียดีนะลองไปดูกันได้
เป็นแบบผ้าปาเต๊ะผ้าบาติกธรรมดา
ที่เพิ่มมูลค่าให้มันสวยงามและเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนด้วย ค่ะ